นี่สมุทรปราการเอาอีกแล้ว

เหิมอีกแล้วแล้วรอบนี้นะ

ปืนมายิงเลยค่ะ มีเรื่องกันแล้วมีเรื่องกันแล้ว ไอ้ตัวนี้มี
เรื่องแล้ว ถามมาได้ยังไงแบบนี้ คือตอนนั้นถ้าดูรายการของข่าวสด โอ้โหคนอื่นก็น่านิ่งไปเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก้มลงหนูลงก้มลงก้มลง ในเรื่องการจับมือฝ่ายค้านเนี่ยระหว่าง เป็นไปไม่ได้ เพราะสองพรรคนี้สองร้อยเก้าสิบกว่า ไม่ต้องถามจะถามทำไม ก้มลงก้มลง โอ้โห ใช่ แล้วข้างนอกก็เด็ก มีเด็กในรถใช่ไหม มีเด็กในรถ
ดอมดูซ้ายมือคุณผู้ชมดูซ้าย มือนะใน รั้วในรั้ว นะครับ มีนักเรียนน้อยอยู่อะนั่นน่ะวิ่งหนีเข้าไปตกใจที่ลูกนั่นน่ะ นั่น น่ะ โอ้โห อ๋อ นักเรียน
เลิกเรียนใช่ไหมโอ้เรียนเหรอหรือไง แล้วดูสิดอมคือกลายเป็นว่าไอ้ควันควันที่มาเนี่ยคือระเบิด
มาด้วยไม่ใช่แค่เสียงปืนอย่างเดียวค่ะโอ้ยอัน
นี้เนี่ยเลิกเรียนที่ดอมถามอะใช่เพราะว่าอะไรผู้ปกครองกำลังจะไป

แล้วพอยิ่งซูมใกล้นะวงนั้นปืน

ลูกในรถเลยก้มลงลูกก้มลงลูก
กลัวไงเผื่อมันหันปากกระบอกปืนมาทางรถ

ในอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
แหมไอ้ที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาน่ะ

จอดเลยไปนิดนึงแล้วคนซ้อนท้ายเนี่ย

ระเบิดปิงปองไงก็เลยสวนกลับ

มันเป็นช่วงเวลาที่พ่อแม่ผู้ปกครอง

รถยนต์ก็วิ่งผ่านไปผ่านมาแบบ
ผู้ปกครองคุณครูเองก็ตกใจนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นค่ะ
แล้วพลเมืองดีน่ะไปเจอระเบิดปิงปองนะ
วางไว้ข้างข้างถนนสายบายพาสบางบ่อ
น่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้แน่เลย
ก็เลยต้องประสานเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดค่ะ
เก็บกู้ระเบิดปิงปองไปทำลายนะคะ

ตำรวจสพบังบ่อจับได้

ชื่อว่านายนพรัชหิรันรัฐอายุ สิบแปด
อีกคนนึงคือนายเจษฎากรบุญเผื่อนอายุสิบเก้า

นี่ไปจับสามคนได้ที่บ้านพักแถวบางบ่อค่ะ

บอกว่าก็อีกสถาบันนึงอะ

เอาเท้ามาขยี้มาเหยียบเข็มเข็มกลัด

ทีนี้พอมาทำแบบนี้แล้วปุ๊บ
ทำแบบนี้มันหยามกันนี่ท้าทาย

ท้าทายกันมาแล้วก็พาเพื่อนขี่รถออกตามหา
จนมาเจอกันแบบนี้เลยเปิดศึกเลย เดี๋ยว
เดี๋ยวตอนนี้จับตัวได้แล้วนะ
ฝั่งหนึ่งฝั่งที่มีระเบิดปิงปอง
เดี๋ยวตามมาจับตัวแล้วก็เดี๋ยวต้องดำเนินคดีต่อไปนะคะ
แหมเข็มสถาบันหัวเข็มขัด

ก็มีแล้วแบบค่าเจ๋งค่าแน่
เฮ้ยกูไปเอาของมันมาได้เว้ย
อ๋อแล้วพอมาได้มามาขิงกับเพื่อนอย่างนี้เหรอ ใช่

เรามีเรามีอีก อันนึง เราให้เอาไปเลยอย่างนี้เหรอ เออเรามีเรามีโอ้ ไอ้

โดนเหมือนกันเหรอ ใช่ ไม่รู้จะเอาไปทำไมเออ